สำหรับนักแสดงตลกอารมณ์ดี
พร้อมแล้วที่จะมีทายาทตัวน้อยค่ะ

หันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ
ฟิตร่างกายจนน้ำหนักลดไปกว่ายี่สิบกิโลกรัมเลย
ก็เพราะว่าเตรียมตัวจะไปเป็นเจ้าบ่าว
ไปเมื่อตอนที่ควงคู่กันไปออกทริปพักผ่อนที่หมู่เกาะเมาดีฟค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเขาตั้งใจจะจัดงานแต่งขึ้นในช่วงต้นปี สองพัน
ซึ่งตอนนี้ขอทุ่มเทเวลาทั้งปีนี้นะคะยาวไปจนถึงตลอดปีหน้า
เร่งปั๊มเงินอย่างหนักเพื่อเป็นการวางรากฐานในชีวิตให้มั่นคง
อีกทั้งยังเป็นการเตรียมตัวมีทายาทตัวน้อยด้วย
เนื่องจากว่าพี่โกติหลายคนทราบกันดีอยู่แล้ว
ว่าฮอร์โมนร่างกายไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่น
ก็เลยส่งผลให้โอกาสที่จะมีลูกเนี่ยค่อนข้างเป็นไป
ด้วยความยากลำบากนั่นเองค่ะ

ก็แหวนวงเดียวกับดอกไม้

หนูตั้งใจไว้ว่าปีหกศูนย์นะครับ
หนูจะตั้งใจทำงานทั้งปีนะครับ
แล้วก็ปีหกหนึ่งต้นปีก็อยากจะแต่งครับ
การมีลูกตอนนี้ก็ยังมีไม่ได้ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีได้หรือเปล่า นะครับ

แล้วก็ที่กินทุกวันเนี่ยคือยาหมอที่กับควบคุมร่างกาย
ต้องให้ยาอาทิตย์หนึ่งสองเข็ม

ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าจะมีลูกก็คงสู้ครับ
ปีหน้าปี หลังจากแต่งแล้วหนูสู้แน่นอน

หรือว่าจะไปฝากท้องหรือเอาเชื้อคนอื่นมาก็คงไม่อะครับ

ที่อยากจะมีสะพ้ายแล้วก็มีหลานให้คุณแม่
พี่โกติเป็นคนที่กระตันยูกับบุพการีมาก

จะได้เห็นเบบีของพี่โกติกันสักทีนึงนะคะ